มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแชร์ลูกโซ่
ตุ๋นเงินยังไม่หมดจากสังคมไทย
ไม่ว่าจะไปเจอแวดวงไหนมีหมดเลยนะคะ

ที่จะบอกว่าให้ร่วมเอาเงินไปลงทุนในหุ้นนั้นหุ้นนี้
แล้วก็จะมีค่าตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ย

ทีนี้พอโดนหลอกขึ้นมาเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมีการโยงใย
เพราะว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ชักชวนต่อกัน
เพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายจะมีค่อนข้างมาก
ล่าสุดก็เป็นกลุ่มครูภาคอีสานไปร้องกับกองปราบเลยนะคะ
บอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง

จากนั้นเชิดเงินหนีไปศูนย์เงินกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ
นางสาวพิชชารสบุญซ้อนตัวแทนกลุ่มครูภาคอีสาน
พร้อมทนายความเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนะคะ

ให้ดำเนินคดีกับอาจารย์สองคนจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในภาคอีสาน
ซึ่งได้หลอกให้นำเงินไปลงทุนในสหกรออมทรัพย์ครู
รวมมูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ยกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ

พฤติกรรมของอาจารย์สองคนนั้นน่ะ

ชักชวนให้ไปลงทุนในสหกรออมทรัพย์ครูตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม
เมื่อมีการส่งเงินช่วงแรกก็แน่นอนมีการปันผลกลับมาปกติแล้วค่ะ
แต่พอช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ผู้ดูแลที่ติดต่อด้วยเนี่ยแจ้งว่าไม่ได้ผลตอบแทนเป็นเงินปันผลแล้วนะ
และไม่สามารถติดต่อกับผู้ดูแลได้อีก
โดยผู้ที่ติดต่อดังกล่าวเป็นคนถือเงินทั้งหมดค่ะ
พอตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาแต่อย่างใด
ก็แน่ชัดว่าถูกหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่อย่างแน่นอน
ซึ่งนางสาวพิชารสเนี่ยบอกว่าผู้เสียหายทั้งหมดยืนยันนะคะ
ว่าจะดำเนินคดีกับอาจารย์ทั้งสองคนจนถึงที่สุด
ฐานช่อโกงหลอกลวง แต่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อผู้ถูกกล่าวหาค่ะ
ตอนนี้ก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความรวมๆกันแล้วเนี่ยเจ็ดคนค่ะ
แต่ว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยมหาศาลจริงๆร่วมๆสองร้อยล้านบาทเลยนะ